คุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวที่มันแปลกใหม่
ใหม่เขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่มันเล้นลับ

ที่นี่นะคะถือว่ามีร้านกาแฟร้านคาเฟ่เก๋
แล้วก็อยู่ในพื้นที่กว่าห้าร้อยไร่กันด้วยนะ
จะลึกลับซับซ้อนหรือเก๋ไก่แค่ไหนไปชมกันค่ะ
จังหวัดราชบุรีสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตติดลมบนของคนชอบเที่ยว
มีทั้งที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติป่าเขาวัดวาอาราม
และวิถีชีวิตของชาวบ้านที่น่าสนใจ
รวมถึงดินแดนแห่งความลับของอาณาจักรต้นไม้แห่งนี้
คือซุปเปอร์มาร์เก็ตต้นไม้คาเฟ่และแหล่งเรียนรู้ด้านพันไม้
คอนเซ็ปต์ของร้านแล้วก็ที่มาของร้านนะครับ
ก็เพราะว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้เห็น

เป็นกิจกรรมที่เราได้คิดสร้าง
เพื่อเกี่ยวกับในการที่ว่าคนมากินกาแฟ
ได้รู้จักการหาทางออก
ความน่าสนใจของร้านนี้อยู่ที่การเดินทางเข้าร้านนี้แหละค่ะ
กว่าจะถึงก็ต้องมาลุ้นกันสักหน่อย
กับเส้นทางวนไปวนมาของเขาวงกฎ
หลังจากเดินทางผ่านเขาวงกฎอันลึกลับมาแล้ว
ก็จะเข้าสู่บรรยากาศกลางสวนร่มรื่น
เข้ามาถึงปุ๊บก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที
เพราะที่นี่เขานิยมปลูกต้นไม้จัดสวนสวยงาม
มีทั้งน้ำตกดอกไม้ต้นไม้นานาพันธุ์

และสามารถเลือกซื้อเลือกสรรกลับบ้านกันได้ตามใจชอบ
ดื่มดำบรรยากาศกันอิ่มน้ำสำราญใจแล้ว
อิ่มท้องกับเมนูแนะนำของทางร้านบ้างดีกว่า
หนึ่งเลยความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน

บางคนอยากกินอาหารฝรั่งคนอยากกินอาหารไทย

เราก็พยายามจับให้มันอยู่ในอันเดียวกัน
เมนูอาหารก็มีทั้งสไตล์ไทยและสไตล์ฝรั่ง
เอาใจลูกค้าหลากหลายแนว
มาเริ่มกันที่เมนูไทยอย่างชุดส้มตำข้าวเหนียวชุดนี้
ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทานได้ถึง สาม คน
รสชาติอร่อยลงตัวที่สุด
มาถึงเมนูสไตล์ฝรั่งอย่างสปาเกตตี้
ผัดพริกแห้งไส้กรอกชามนี้ราคา แปดสิบเก้า บาท
ตบท้ายเมนูอาหารข่าวด้วยเมนูเพื่อสุขภาพ
อย่างสลัดทูน่าใช้ผักปลอดสารที่ทางร้านปลูกเอง
รับรองเลยว่าสดกรอบอร่อยไร้สารพิษแน่นอน
อิ่มอร่อยและสุขภาพดีแบบนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้โฮ
มาเพิ่มพลังความสดชื่นกันต่อด้วยกาแฟสูตรพิเศษ
เมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านรสชาติเข้มข้น
สั่งได้ทั้งแบบเย็นและแบบปั่น
ความอร่อยแตกต่างกันคนละแบบจ้า
เอาใจสายหวานด้วยเมนูน้ำเขียวโซดามะนาวนมสด
ของแท้ต้องมีลาวาฟูออกมาแบบนี้
รสชาติซ่าโดนใจวัยรุ่นอย่างแน่นอน
รับรองเลยว่าหากได้ทานแล้วคลายร้อนได้ดีสุด
ชื่นใจกับเมนูเครื่องดื่มไปแล้ว
มาชื่นใจกับความเคี้ยวขจีของต้นไม้กันบ้างนะคะ
ที่นี่มีต้นไม้หลากหลายชนิดให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกลับไปปลูกที่บ้าน
รับรองเลยเช่นกันนะคะว่านำไปปลูกแล้วไม่ผิดหวัง
เพราะที่นี่คือแหล่งส่งออกต้นไม้รายใหญ่ของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ
ส่งไปก็มีโซนยุโรปที่หนึ่ง
คอสตาริกามีเกาหลีก็มีจีนก็มีแล้วก็อเมริกาก็มี
คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อต้นไม้ในสวนได้อย่างจุใจ
ราคาตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพัน
แบบนี้จะรอช้าอยู่ใยชวนคนรู้ใจมาเที่ยวกันเลย
ลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากจะมาของเราก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ครับ
ก็คือเลยจากแยกโพธารามมาประมาณ ห้า กิโลนะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงล็อกของชลประทานแล้วก็จะมีป้ายบอกครับ
ก็คือกว่าจะเข้าไปที่ร้านได้เนี่ย
มันต้องแบบเดินผ่านเขาวงกฎเลาะเลื้อยเลาะเลื้อยกันสักประมาณ